สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปลายฤดูร้อนแบบนี้
แต่ฝนกลับไปตกที่ภาคใต้แทนที่จะเป็นภาคอีสาน
จากการตรวจสอบพบว่าหย่อนความกดอากาศต่ำได้พัดเข้าปกคลุม
บริเวณหัวเกาะสุมาตราค่ะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้หลังจากนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะคะ
ภาคใต้จะมีฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ในขณะที่บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะคะคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนภาคอื่นของประเทศไทยค่ะจะมีฝนตกสลับกับอากาศร้อน

ส่วนที่ประเทศจีนเราไปชมภาพมุมสูงของไร่ชาในมณฑลหูนานของประเทศจีนกันค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งเพาะปลูกชาที่สำคัญของประเทศ
อุตสาหกรรมการปลูกชาของจีนนะคะทำให้ชาวจีนหลายคนมีอาชีพค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในจีนตอนนี้ดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่พบผู้ป่วยโควิดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง
ประเทศไทยของเราถึงแม้สถานการณ์จะดีขึ้นเช่นกัน